แต่วันนี้ดูเหมือนว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะ
เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีที่มีแต่บรรยากาศยิ้มแย้ม
เพราะว่าวันนี้ครบรอบวันเกิดท่านนายกนะคะอายุหกสิบสามแล้ว
ถูกต้องครับ ก็ เมื่อสักครู่นี้เห็นภาพคือยิ้มแย้มตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ค่ะ
ผู้สื่อข่าวเขารวมการเขียนการ์ดอวยพรไปมอบให้
นายกก็บอกว่าขอบคุณมากที่ผ่านมาอาจจะมีน้ำโหไปบ้างโมโหไปบ้างดุดันไปบ้าง ค่ะ
ขอโทษขอโพยกันเพราะบอกว่าเครียดครับ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าบรรยากาศวันนี้ยิ้มแก้มบานขนาดไหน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

จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลในวันนี้
ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
พี่ใหญ่อย่างบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้นก็เข้าร่วมอวยพรด้วย
รวมไปถึงบรรดาพี่น้องในวงการสื่อมวลชนนะครับก็ร่วมเขียนการ์ดอวยพร
นายกก็วันนี้ต้องบอกว่ายิ้มหน้าบานเลยล่ะครับคุณผู้ชม
บรรยากาศก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับซึ่งจัดเป็นประจำทุกวันอังคาร
นายกรัฐมนตรีเนี่ยสีหน้ายิ้มแย้ม หลังได้รับการอวยพรวันคล้ายวันเกิดครบ หกสิบสาม ปี
จากตัวแทนสื่อมวลชนครับซึ่งนำมามอบให้เป็นการ์ดที่สื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาล
ร่วมกันเขียนอวยพรโดยนายกรัฐมนตรีนั้นก็ขอบคุณนะครับ
แล้วก็ขอโทษด้วยที่ผ่านมานายกบอกว่าอาจจะมีอารมณ์รุนแรงไปบ้าง
แต่ก็เป็นเพราะว่าความเครียดจากงาน แล้วก็บอกว่าของขวัญที่นางนราพรจันโอชาภริยาของนายกรัฐมนตรีมอบให้
ก็คือความรักที่มีให้ทุกวันอยู่แล้ว โอ้โห สวีทขนาดนี้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยครับ
ก็ ก็ขอโทษด้วยเพราะมันเป็นเรื่องของงานนะเป็นเรื่องของความเครียด ที่มันจำเป็นต้องทำทุกอย่างให้มันสำเร็จนะนะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือผมมีความปรารถนาดีกับ

บรรยากาศในวันนี้ไม่ต่างจาก สอง ปีก่อนนะครับ
ที่สื่อมวลชนธรรมเนียบรัฐบาลก็ร้องเพลงอวยพรวันคล้ายวันเกิด
ให้กับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์
แล้วก็พูดกับสื่อมวลชนว่าของขวัญวันเกิดเนี่ยไม่อยากได้อะไร
แล้วขอแค่หัวใจนักข่าวก็พอแล้วลองไปดูบรรยากาศกันหน่อยครับ
ก็ยิ้มกว้างขึ้นนะครับ เพราะว่าอยู่รัฐบาล
ทำหน้าที่เป็นรัฐบาลมาก็เข้าสู่ปีที่
ย่างเข้าปีที่สี่แล้วเนี่ยก็ถือว่า

อวยพรวันเกิดให้กับนายกรัฐมนตรี

นำโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี

มอบแจกันดอกไม้พร้อมกับกล่าวอวยพร
ขอให้นายกรัฐมนตรีนั้นมีสุขภาพแข็งแรง
ขณะที่นายกรัฐมนตรีนะครับกล่าวขอบคุณครับ
พร้อมกับอวยพรขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานให้เต็มที่

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ชนิดราคา ยี่สิบ บาท แล้วก็ถุงผ้าบรรจุปลอกหมอนลายผ้าขาวม้า
ที่ประชาชนมอบให้ระหว่างการลงพื้นที่ปฏิบัติราชการต่างจังหวัด
ก็มอบให้เป็นที่ระลึกในวันคล้ายวันเกิดปีนี้ด้วยนะครับ